สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้เปิดกันที่เรื่องราวของการถ่ายทอดสดที่จะเกิดขึ้น ในวันอาทิตย์นี้นะครับ
เป็นวิธีปิดการแข่งขันแต่ว่าจริงแล้วการแข่งขันรายการนี้จะมีตั้งแต่วันศุกร์นะครับ
ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ครับ
ในโอกาสนี้นะครับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
ก็ได้มีโอกาสนะครับมีพระดำรัฐในการอยากจะเชิญชวนให้กับแฟนกีฬานั้นได้ดูการถ่ายทอดสดรายการนี้
ซึ่งมีโคต้าในการคัดเลือกนักกีฬาซีเกมนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
ในช่วงที่พงพาท่านทรงแข่งขันมากๆท่านโปรดให้มีการจัดการแข่งขันขึ้นมานะ
แต่ว่ารอบนี้มีความพิเศษหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือแบ่งเป็นหลายรุ่น
แต่เราจะเน้นพวกทีมชาติแล้วก็เยาวชนที่ขึ้นมา
ในฐานะทรงเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการนโยบายในการแข่งขันกีฬาขี่ม้า
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์มีพระดำรัสเพิ่มเติมว่า
นอกเหนือจากการแข่งขันกีฬาขี่ม้า ยังมีนิทรรศการต่างๆที่จัดขึ้น
ให้แฟนกีฬาโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ชมกัน
เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะการกีฬาแขนงนี้
รวมถึงมพันยี่สิบเก้านะคะแล้วก็ความเป็นมาของวงการขี่ม้าในประเทศไทยนะคะแล้วก็
โชว์ประสิทธิภาพของการแข่งขันให้ดู
ไม่ต้องห่วงว่าจะดูไม่รู้เรื่อง
อะไรยังไงเรามีภาพเรามีการอธิบายชัดเจน
ก็อาจจะมีคลินิกเล็กๆในการสอนเยาวชนขึ้นมา
โดยอาจจะเป็นท่านหญิงและก็โค้ชฝรั่งแล้วก็รวมถึงคุณปรินซ์นี่เอง
ขอหวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ที่สนามขี่ม้า
กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ สนามเป้า บนถนนพหลโยธิน
ซึ่งการแข่งขันจัดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้